ส่วนเรื่องนี้ค่ะคนขับรถคันนี้ก็เป็นคนที่ขับรถแพงขับรถหรูสุภาพสตรีท่านนี้นะคะ
แต่ว่าพฤติกรรมที่ทำนั้นแม่สวนทางกับวัตถุที่มีจริงๆ
เพราะว่าไปขโมยต้นบอนสีของชาวบ้านเขาค่ะ
นี่ค่ะคือต้นบอนสีของบ้านนี้เขาหายไป
เขาไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นภาพภาพนี้ค่ะ
เอากล้องมาดูแล้วก็เห็นภาพรถเก๋งคันนี้ค่ะสีขาว
ขับมาจอดหน้าโรงงานน้ำดื่มเป็นธุรกิจของที่บ้านน่ะนะคะ
แล้วก็มีสุภาพสตรีคนหนึ่งอายุอนามก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ
ลงจากรถตรงมาที่ต้นบอนสีซึ่งแม่ของเขาเนี่ยปลูกมากว่าสิบปี
ไม่ถึงนาทียกขึ้นรถไปเลยค่ะโอ้ตั้งใจมาเอาโดยเฉพาะเลยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมา
มีหมายเลขทะเบียนด้วยนะคุณนัทพงศ์
เขาบอกกล้องเนี่ยบันทึกทะเบียนไว้ชัดเจนเลยค่ะงองูดอเด็ก๑๓
นี่นะคะรถหรูแต่มายกบอนสีของชาวบ้านไปนะคะ
เธอบอกว่าผู้ก่อเหตุมาดูลาดเหลาตั้งแต่เที่ยงวานนี้แล้วล่ะ
ขับรถคันนี้มาจอดหน้าโรงงานทำทีเหมือนจะถามทางไปบ้านเพื่อน
แล้วบอกอีกด้วยว่าต้นบอนสีเนี่ยถึงต้นจะไม่ได้ใหญ่มากแต่สีสวยนะ

คือจริงๆอะถ้ามาถ้าชอบหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ มาขอแบ่งไปก็ได้หรืออะไรยังไงก็ได้
มันจะแตกแตกหน่อแตกอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะเราเคยคุยกันด้วย
พอตกกลางคืนมาเอาของของเขานะคะ ครับ